ที่จังหวัดบุรีรำมีชาวบ้านตามไปทวงเงินเมียนายตำรวจใหญ่ในพื้นที่เนี่ยนะคะ
เป็นค่าหวยใต้ดินเกือบเจ็ดแสนบาทแต่ก็ไม่ให้แล้วก็อ้างว่าเจ้ามือน่ะหนีไปแล้ว
ครับ ลูกชายเองก็ขู่บอกว่าเนี่ยอยากได้เนี่ยไปฟ้องเอา
คุณผู้ชมคะมีการเจรจาเรื่องนี้บางช่วงบางตอนเราตัดภาพมาให้ชมกันด้วยค่ะ

เป็นการเจรจาบางช่วงบางตอนชาวบ้านเนี่ยไปทวงเงินกับคุณนายค่ะ
คุณนายเนี่ยเป็นภรรยาของนายตำรวจคนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดบุรีรำ
ที่ชาวบ้านไปแทงหวยกับคุณนายงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แล้วปรากฏว่าถูกรางวัลเนี่ยเจ็ดแสนบาทนะคะ
แต่ว่าคุณนายกลับยืนยันว่าเจ้ามือหนีไปก็เลยจ่ายเงินให้ไม่ได้
โดยมีนายตำรวจที่เป็นสามีก็อยู่ในเหตุการณ์การเจรจาครั้งนี้ด้วยค่ะ
ไปถามลุงหมายลุงหมายบอกว่ารู้จักกับคุณนายของนายตำรวจที่ขายหวยใต้ดินเนี่ยมาประมาณสองปีแล้ว
เลือกซื้อเพราะว่ามั่นใจเนื่องจากว่าเป็นเมียนายตำรวจ
แต่ละงวดก็ซื้อประมาณ เจ็ดพันถึงเก้าพัน บาท
แต่ว่างวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยตัวเขาฝันว่ามีคนมาบอกให้ซื้อเลขเจ็ดหก
ก็เลยมั่นใจค่ะซื้อตัวเดียวเลยกลับไปกลับมา
ระหว่างซื้อก็เล่าความฝันให้คุณนายฟังด้วย
คุณนายเนี่ยยังแนะนำอีกนะคะให้ซื้อตัวละ ห้าพัน บาท
แต่เขาเงินไม่พอก็เลยซื้อไปแค่หนึ่งพันบาท
รวมงวดเดียวหมดค่าหวยไปเนี่ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะคะ
เยอะทีเดียวแต่ทีนี้พอรู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกรางวัล
ก็ดีใจมากเลยนะคะไปยืมเงินเพื่อนบ้านเนี่ยมาฉลอง
บาทเหมือนกัน แต่สรุปนะคะหลังจากนั้นเนี่ยโทรไปหาคุณนาย
คุณนายคะค่าเลขที่ถูกไปเนี่ยเป็นยังไงปรากฏว่าคุณนายเงียบ
ทวงถามเรื่อยมาค่ะต่อมาลูกชายคุณนายบอกว่า
ถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอาโอ้โหลูกชายบอกนี้บอกแบบนี้เขาบอกว่าเสียใจมาก
หากตำรวจจะมาสอบสวนแจ้งความดำเนินคดีก็ยอม
จะนำหลักฐานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคลิปการแชทสั่งซื้อ
ไปร้องเรียนผ่านเพจอีซ้อขยี้ข่าวด้วยนะคะ
มันเป็นเรื่องหวยใต้ดินนะนะมันก็ผิดกฎหมายนะ
แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะคะนี่เป็นภาพที่ลงไปในสื่อโซเชียลนะคะ
เรื่องนี้ร้อนถึงพลตำรวจตรีรุธพลนวรัตน์นะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์
ก็ต้องรีบตรวจสอบข้อที่จริงเลยนะคะ
ถึงพฤติกรรมของนายตำรวจและภรรยาในพื้นที่
คือเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็ทราบแล้วว่านายตำรวจคนนี้เป็นใคร
แล้วก็สั่งการให้มารายงานตัวเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงด้วยนะคะ
ส่วนคนที่อ้างว่าเป็นผู้ซื้ออันนี้ก็จะเรียกมาสอบสวนเหมือนกัน
แต่หากพบว่ามีการซื้อขายหวยใต้ดินจริง
ก็ต้องดำเนินคดีกันไปอะสองฝ่ายเลยนะคะ
ทีนี้มาถึงเรื่องนี้ถามว่าทำไมไปหวยใต้ดิน
มีปัญหาเรื่องของสลากแพงหรือเปล่า ครับ
ปัญหาเรื่องการจำหน่ายลอตเตอรี่แพงหรือว่าเกินราคาที่กำหนดเนี่ยนะคะ
หลายรอบและถามนายกว่าจะมีการแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไร
เมื่อวานนี้พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ด้วย
บอกเลยปัญหาสำคัญคือการไปรวมชุด
เพราะฉะนั้นทำไมล่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปซื้อสิหวยชุดน่ะ อืม
ฟังเสียงท่านบางช่วงบางตอนค่ะ
ต้องย้อนดูนะ ผมอยากอยากให้มอง

เราไปดูต้นทางที่เขาออกมายังไง
การออกมาจาก กองสลากเนี่ย
ถ้ามีการจัดสรรโคต้าลงไป
ไอ้ห้าเสือห้าสิงมันก็ไม่ได้มีมาตั้งนานแล้ว
ใช่ไหมมันเป็นการอะไรให้โคต้าตรงไปที่จังหวัด
แล้วก็พื้นที่ นะสมาคม
อันนี้ขั้นตอนต่อไปตรงนั้นก็คือตรงนั้นไปรวมกันได้ยังไง
ก็มีหลายคนก็เสนอมาก็รัฐบาลออกหวยชุดไปเลยสิ

วิธีแก้ที่ง่ายสุดนะ ก็อย่าไปซื้อเลขชุด
แล้วมันก็มันก็ถูกได้ไปกี่ไม่กี่คนหรอกมั้งเนาะ
แบ่งเฉลี่ยเขารวยกันบ้างดิโชคลาภอะ

จริงแล้วสลากที่โคต้าออกมาจากกองสลากเองเขาก็ถูกต้องแล้วนะ

แต่ว่าทางด้านของยี่ปั๊วแล้วก็ที่ไปรับต่อกันมา

ทำให้ราคามันก็แพงขึ้นแบบนี้นะฮะ

แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจออะไรที่มันไม่ถูกต้อง
หรือว่าหวยลอตเตอรี่ที่มันแพงเกิน